คุณผู้ชมคะคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันเหมือนกัน
ใต้คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถว อาร์ ซี เอ ในกรุงเทพค่ะ
ธอมถูกทำร้ายโดนทั้งผู้หญิงทำร้าย
โดนทั้งผู้ชายทำร้ายเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
พอแล้วเพื่อน

คือไปรุมทำร้ายเขานะคะตัวคนเจ็บเป็นผู้หญิงนะคะแต่เธอก็เป็นธอมอะค่ะ
ถูกทั้งแก๊งผู้หญิงทั้งผู้ชายเตะกระชากเสื้อกระชากผม
มีการเอาขวดเบียร์ฟาดหัวด้วยอะค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่ขาที่ปากต้องเข้าโรงพยาบาล
เสียเงินค่าเอ็กซาเรย์ค่ายารวมแล้วตั้งสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
ตัวสาวธอมคนเจ็บให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุ
แล้วส่งเสียงดังตัวสาวธอมคนเจ็บตอนนั้นก็เดินไปเตือนให้เบาเสียงหน่อย
ก็ใช้คำพูดในธรรมนองที่ว่าจ่ายค่าส่วนกลางคอนโดทุกเดือน
คุณเป็นใครมาทำเสียงดังที่คอนโดแบบนี้ หลังจากนั้นโดนเลย
พอเตือนปุ๊บโดนรุมทำร้ายเลยค่ะเธอก็ไปตรวจร่างกาย
นำเอกสารจากทางโรงพยาบาลไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ก็เจ้าของท้องที่คือสนมักกษันทางตำรวจสนมักกษัน
ก็เรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้วล่าสุดทีมข่าวของเรา
คือวันนี้ปิดทำการก็เลยไม่ได้มีใครไม่ได้มีคนเยอะอะค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับผู้เสียหายค่ะเธออายุสามสิบ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งหกตุลาคม
ด้วยความที่เธอก็ทำงานสถานบันเทิงเธอเลิกงานกะว่าจะกลับไปพักผ่อน
ภาพในกล้องวงจรปิดเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้เข้าไปหาเรื่องก่อนนะคะ
ต่างฝ่ายต่างยืนถ่ายคลิปเท่านั้นคือสถานบันเทิงปิดหมดแล้ว
มีพนักงานบางคนเลิกงานแล้วยังมาล้อมวงดื่มเหล้ากันเสียงดัง
เธอบอกว่าตัวเธอเองตัวคนเจ็บก็ยอมรับว่าดื่มเหมือนกัน
แต่เลิกงานแล้ว ก็เลยอยากจะพัก ก็เลยเดินมาบอกรอปภว่า
พาคนพวกนี้ ไปเงียบเสียงหน่อย แต่คนกลุ่มนี้ไม่พอใจเธอเลยมาหาเรื่องเธอ
เธอก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเธออยากจะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุคนที่ใส่เสื้อกล้ามปรีมาก่อนใครเลยอะค่ะ
มาทำร้ายเธอก่อนเลยคนที่เหลือก็มาซ้ำ ครับ
เธอบอกรวมแล้วที่มารุมเธอน่าจะเก้าคนได้นะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับทางผู้ก่อเหตุมาก่อน
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนก่อนเกิดเหตุเธอไม่ได้เริ่มก่อน
ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเธอแค่หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุมาเมาส่งเสียงดังใต้คอนโด
ส่วนคลิปที่มีคนไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเธอ
เป็นคลิปที่เธอด่าฝั่งผู้ก่อเหตุจริง
แต่เป็นการด่าหลังจากถูกทำร้ายแล้ว

ยืนยันว่าจะดำเนินคดีทั้งอาญาและแพ่ง
อยากให้เจ้าของสถานบันเทิงที่เป็นเจ้านาย
ทางฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยมารับผิดชอบด้วย
พาคนก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจซะด้วย

ก็มีกลุ่มเป็นกลุ่มเลยประมาณ ห้าหก คนนะครับ

หลังจากพูดคุยกับทางฝั่งคนเจ็บนะคะ
ก็จะมีการเรียกทางฝั่งผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ถ้าไม่มาก็จะมีการออกหมายเรียกตามขั้นตอนนะคะ ครับ